เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับหรือว่าถ้านับเป็นวันที่ยี่สิบสาม
เมื่อคืนในช่วงตีหนึ่งนะครับการแข่งขันฟุตซอลนะ
ศาสตร์ของทีมไทยที่บุกไปเก็บตัวที่ยุโรปนะครับ
ตัวที่สเปนและต่อประตูเกตก็อุ่นเครื่องกับทางสเปนนะครับ
เป็นนัดที่เจ็ดในการพบกันก่อนนี้หกเกมเราไม่เคยชนะ
และเกมนี้เรายังแพ้อยู่แต่ว่ายิงประตูแรกนะครับ
ยิงสเปนได้ในการบุกไปเยือนสเปนครับ
เกมการแข่งขันนัดนี้ครับทีมไทยออกสตาร์ทนะครับ
ผู้รักษาประตูตัวรับชัยวัดแจ่มกระจ่างจากการท่าเรือนะครับ
กฤษฎาวงแก้วจิตวัฒนสอนวิเชียนและสุพุทธเถื่อนกลาง
จังหวะนี้ของสเปนครับยิง ลอดขากระทาวุฒิเข้าไปนะครับ

ช่วงห้านาทีแรกเนี่ยเราสู้ได้แต่ว่าสเปนเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำนาทีสิบสองนะครับ
จากทางราเฟลอูซิน และนาทีต่อมาครับสเปนหนีห่าง สองศูนย์ จากคาร์ลอสออติสครับ
ยิงแบบไม่จับเข้าไปโอกาสของไทย ดูจะมีความหวังจากลูกนี้ครับ
เกมดีขึ้นมาแล้วก็ได้ประตูหนึ่งต่อสองนาทีสิบเจ็ดจากอภิวัตรแจ่มเจริญนะครับ
แต่นาทีสุดท้ายของพีเด็ดแรกครับเราก็เสียครับ
โดนทางโคซิริโต้ยิงสามต่อหนึ่ง
กลับมาพีเรียสหลังครับสเปนปรับแท็กติกมาดีนะครับ
แล้วก็ยังบี้เพสซิ่งด้านบนเหมือนเดิมครับ
ไทยก็มีบี้ด้านบนบ้างแต่สุดท้ายเน้นรับต่ำนะครับ
มาเสียเพิ่มอีก ห้า ประตูจากทาง คาเบียโซลาโน่นะครับ
นาที ยี่สิบเอ็ด มาร์คตอล่านาที ยี่สิบแปด แล้วก็เคซุสเอเดโร
กับทางมิเกลมิกุลินครับนาทีสามสิบและสามสิบสี่โดยสองลูกนะครับ

คือเขาเตรียมไว้แล้วนะครับยิงแบบไม่ต้องจับนะครับ

ดีกรีอันดับสองของโลกอดีตแชมป์โลกสองสมัย
จิตวัฒน์เนี่ยขนาดวิ่งกลับไปเร็วแล้วนะครับ
เจอยิงข้ามศีรษะเลยครับจบเกมสเปนชนะไปแปดต่อหนึ่งนะครับ
นัดต่อไปไทยนั้นมีคิวอุ่นเครื่องกับทางโปรตูเกตอันดับเจ็ดของโลก
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับ
สู้ต่อไปนะครับเพื่อแชมป์เอเชียสมัยแรกของทีมชาติไทย
ก็ได้โปรแกรมอุ่นเครื่องที่ยอดเยี่ยมมากกับทีมระดับโลกครับ